คุณผู้ชมคะไปดูกันต่อเนื่องค่ะ
ที่เชียงใหม่คือเมื่อกลางดึกที่ผ่านมา
เกิดเหตุยิงกันที่ร้านคาราโอเกะนะคะ
คาดว่าเป็นคนที่มาคุยกันนะคะแล้วก็ดื่มสุรากัน

ก็ก่อเหตุยิงกันตายกันเสียชีวิตกันสองศพเลย

พร้อมกับเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเชียงใหม่

อยู่ในตำบลหนองหานอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่
ถึงที่เกิดเหตุไปพบร่างผู้เสียชีวิต
เป็นผู้ชายสองรายสองศพศพแรกอยู่ใต้โต๊ะ
ทราบชื่อก็คือนายแดงใหม่เป็นชาวไทยใหญ่อายุในสามสิบสี่ปีแล้ว
อีกรายนอนเสียชีวิตอยู่บริเวณมุมห้อง
คือนายประเสริฐด่านกลางอายุหกสิบสี่ปี
เจ้าหน้าที่ก็ชนะสูตรตรวจสอบบาดแผลนะคะ
เบื้องต้นนายแดงใหม่เนี่ยไปเจอบาดแผลถูกยิงที่ใต้ตาข้างขวา
แล้วก็มีเลือดไหลออกมาเป็นจำนวนมาก

ส่วนศพของนายประเสริฐถูกยิงทั้งหมดสองนัดด้วยกันนะคะ
เข้าที่บริเวณกลางหลังทะลุปอดหนึ่งนัด
แล้วก็ยิงเข้าที่ท้ายทอยกระสุนในฝังในฝังที่ศีรษะอีกหนึ่งนัด

จุดแรกที่พบอยู่ข้างศพของนายประเสริฐ
จุดที่สองอยู่ริมประตูทางเข้าครัวหลังร้าน
ทีนี้สาเหตุนะคะเจ้าหน้าที่เบื้องต้น

เนื่องจากจุดที่พบศพก็มีขวดเหล้ามีกับแกล้มเนี่ยวางอยู่จำนวนหนึ่งด้วย
สอบสวนก็เลยทราบว่าพยานเนี่ยเขาเล่าว่า
ก็มาต่างเจอกันต่างฝ่ายต่างเมาอะค่ะแล้วก็เกิดมีปากเสียงกัน
ก่อนที่ในโกจะชักปืนออกมาแล้วก็ยิงทั้งสองคน

หลังจากนั้นในโกก็หลบหนีไป
ตอนนี้ชุดสืบสวนกระจายกำลังลงพื้นที่นะคะ

และดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ